วินาทีสุดภาวะฮะรถกำลังจะแซงขวาแต่ว่าไม่เซียนไม่เซียนนะไม่ต้องไปเรียนมาใหม่เลยฮะ
เพราะว่ารอบนี้เนี่ยเกือบจะตายยกขันครับ

อุ้ย โอ้ยเราเบรกแล้วนั่นเสือกแซงนั่นน่ะโอ้โห พ่อเบรก อุ้ยต่อไปพ่อลูก เบรกโอ้ย โอ้ย โอ้ย ก็มึงแซง โอ้โห

เหตุการณ์นี้รถที่มีกล้องหน้ารถเห็นเหตุการณ์ทุกวินาที
คือจะแซงแต่รถเขาสวนมาก็มีแค่สองเลนไปกลับ

และเหตุการณ์นี้เอาพิกัดชัดๆเลยไปอีกหน่อยเนี่ย

คนที่โพสต์เขาบอกไว้นะฮะรถสองคัน

แต่แซงแบบไม่เสี่ยงไม่มีทัน

เคราะห์ดีมากๆอย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวี

ฝนตกรถถลายเกือบพุ่งใส่

ที่ไม่ได้มีการหมุนรุนแรง

อยู่ข้างทางเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
ดอยนางแก้วก็คือเส้นทางที่บอกไว้

จะไปที่จังหวัดเชียงใหม่

นี่ก็เลยเอาภาพจากกล้องหน้ารถ
เพื่อให้คนกำลังจะเดินทางไปภาคเหนือ

แต่ตอนนี้นอกจากหนาวแล้วมีฝนปะปลาย
หลายพื้นที่ดังนั้นจะขี่
จะขับก็ต้องใช้ความระมัดระวัง

เหมือนเวมบรีประเทศอังกฤษ